มาถึงข่าวที่ผมโปรยเอาไว้
คือรถกระบะเฉียวชนกับรถเก๋งของวัยรุ่น
รถกระบะบอกโอ๊ยน้องไม่ต้องห่วง
พี่เนี่ยเป็นประหลัดนะครับพี่เป็นประหลัด
แล้วที่พี่มาจอดตรงนี้นะ
พี่มารอเองมาจอดรอเอง
แต่พี่เล่นขับมายี่สิบกิโลเมตรครับ

จากถ้ำสูงว่าท่านครับ
เบิ่งไงรถเสียหาย เบิ่งความเสียหาย

เอานี่แหละครับผู้เสียหายถ่ายคลิปเอาไว้
ตอนที่เคลียร์กันกับผู้ชายคนที่ก่อเหตุ

แต่พูดจากคล้ายนะคล้ายคนเมา
แล้วก็ถ่ายให้ดูด้วยว่ารถกระบะของพวกเขาเสียหายยังไง
รถคู่กรณีเนี่ยกันชนหายไปทั้งแถบ

เหตุเกิดนะครับในพื้นที่ตะบนซำสูงอำเภอซำสูงนะครับ

ผู้ก่อเหตุขับรถเก๋งไปชนกับรถกระบะของเจ้าของคลิป
ทำให้ประตูฝั่งคนขับเนี่ยบุบสีถลอกแล้วก็ผู้ก่อเหตุขับรถหนี
ไม่จอดมารับผิดชอบจากนั้นวัยรุ่นทั้งสองคนก็ขับตามตามตามมาถึงถนนเรียบคลอง
ห่างจากจุดที่ชนกันตั้งยี่สิบกิโลเมตรนะฮะทั้งสองฝ่ายลงมาเคลียร์กัน
ฝ่ายผู้ก่อเหตุก็อย่างที่บอกไปคล้ายคนเมาบอกโอ้ยพี่เป็นประหลัดอยู่แถวนี้แหละ
นี่ไม่ได้หนีนะแต่ที่มาจอดเนี่ยมาจอดรอเคลียร์ไง
ฝั่งวัยรุ่นบอกโหพี่พี่พี่มาตั้งยี่สิบกิโลเมตรนะฮะนี่รอเคลียร์เหรอเนี่ย
คือระหว่างที่รอตำรวจรอประกันผู้ชายคนก่อเหตุ
ยังขับหนีอีกสองรอบนะ ยังจะไปต่อ นะฮะ จะไปรอ ข้างหน้าอีก ยังจะไปอีก อ่า จะไปจะไปรออีก จุดหนึ่ง
แต่รถสตาร์ทไม่ติดคงจะเป็นเพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการชนนั่นแหละฝ่ายวัยรุ่นเอาคลิปนี้ไปแจ้งความเป็น หลักฐานอันนี้ผู้ชายหรือผู้ส
ที่สพน้ำพองตำรวจมาแล้วตำรวจมาตรวจสอบเออเป็นประหลัดจริงว่ะ เป็นประหลัดจริงนะฮะ
แต่ตอนนี้พักร้อนอยู่นะหลังจากนี้ตำรวจเดี๋ยวจะเชิญทั้งสองฝ่ายมาให้ปากคำ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ล่าสุดครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นสั่งการให้อำเภอสามสูง
พี่สมศักดิ์ว่าไงเนี่ยพี่สมศักดิ์นะครับลองฟังหน่อยฮะ
ต้องเรียนว่าการขับขี่ยานพาหนะนั้นเนื่องจากอาจอาจจะเป็นยานพาหนะส่วนบุคคลส่วนตัวนะครับ
ก็แล้วถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่เขาลาพักผ่อนจริงๆนั้น ก็คงจะเป็นความรับผิดชอบ
ในเรื่องส่วนตัว บุคคลต่อบุคคลแต่การที่หากเป็นการหลบหนีนะครับ
แล้วก็ ทำให้เกิดความเสียหายหรือ ผิดต่อกฎหมายนั้น
ผู้กระทำผิดก็ต้องรับผิดชอบไปนะครับ
ในส่วนของการดำเนินการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงนั้นก็คงขอเวลาให้ทางอำเภอได้ตรวจสอบ

ท่านผู้ว่าสมศักดิ์ก็ ถ้าผิดเรื่องส่วนตัวนะ เพราะคุณลาพักร้อนไม่ได้อยู่ในเวลาราชการ นะครับ อืม อืม อาค่ะ ของ